ยินดีกับน้องลิซ่าหน่อยและลิสามโนบาลนะครับ
สร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรก

อะ ลาลิ สานะฮะนี่แหละครับแน่นอนว่า ลาลิ สา
แม่ค้าที่บุรีรำดีใจกับเธอมากเลยครับ
Thank you ไม่เท่าไหร่ตอนขอบคุณค่านี่ขนลุกเลยนะ
โอ้โหรู้สึกว่าแหม่มันภาคภูมิใจไปกับเธอแล้วดีใจกับเธอด้วย
ได้จากเพลงอะไรได้จากลาลิสาไงนะครับ
ลิซ่านะครับดีใจแล้วขอบคุณเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วย
ขอบคุณใครบ้างผู้ร่วมสร้างเพลง
แล้วทิ้งท้ายขอบคุณค่ะนี่มันดีต่อใจตรงนี้
คุณผู้ชมครับรางวัลนี้นะครับลิซ่าได้รับนะฮะสร้างความดีใจให้กับคนไทยนะครับ
โดยเฉพาะชาวบุรีรำดีใจไปด้วยคนบ้านเดียวกันนะเนาะนะฮะ
ที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับคนทั่วโลกรู้จักนะครับ
แม่ค้าล่ะแม่ค้าลูกชิ้นยืนกินเป็นยังไงล่ะที่สถานีรถไฟบุรีรำนะโอ้โห
พอรู้ข่าวดีใจกับลิซ่าด้วยแสดงความยินดีด้วย
เพราะลิซ่าถือเป็นคนมีพระคุณกับแม่ค้าลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรำนะครับ
จำได้เลยไหมล่ะให้สัมภาษณ์สื่อไทยอยู่แล้วพูดแค่บอกว่า
อยากกินลูกชิ้นยืนกินโอ้โหปรากฏการณ์ นะฮะ
คนไปต่อคิวกันเพียบนี่แพ็กถุงขายขายแทบไม่ทัน
ขายดีจนทุกวันนี้คนต้องหากินให้ได้ตอนนั้น
ลูกชิ้นยืนกินมันเป็นยังไง นะครับนี่แหละครับ ครับ
ผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า มาได้เพราะว่าลิซ่านี่แหละนะฮะ
กลับมาฟื้นตัวโอ้โหตอนนี้นะครับอยากจะฝากถึงน้องลิซ่า
ว่าชาวบุรีรำและแม่ค้าลูกชิ้นยืนกินดีใจกับน้องจริงนะ
ให้กำลังใจน้องลิซ่าตลอดไปครับลิซ่าครับและลิซ่ามโนบานครับ